ครับหลังจากเมื่อวานทำพิธีลาศิกขาศึกเรียบร้อยนะฮะ
อดีตพระมหาสมปองพระนักเทศชื่อดังแห่งวัดสร้อยทอง
วันนี้ก็เป็นทิศสมปองและนายสมปองนครไทยสงฆ์
หรือว่าแม่ปองก็ได้นะเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์อีกหลายอย่าง
ใช่ค่ะ วันนี้ทิศสมปองก็เลยนัดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะครับท่านผู้ชมครับ
เดิมนัดกันไว้สิบห้านาฬิกาแต่ว่ามาเจอกันเนี่ย
ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาเนื่องจากติดภารกิจหลายสิ่งหลายอย่าง
นี่ตอนที่เดินทางมาถึงนะครับเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่ง
สื่อมวลชนก็มากันเยอะเลยนะฮะ
เรียกว่าเป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการครั้งแรกแล้วครับ
หลังจากศึกออกมาเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือนายสมปองนครไทยสงฆ์หรือว่าทิศสมปองเนี่ย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องที่เคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้บอกว่า
มีหนี้สินตอนบวชอยู่สิบล้าน
ถึงขั้นที่ว่าเออถ้าตอนนั้นสนใจจะเล่นการเมือง
แต่พักการเมืองที่อยากจะรับเข้าไปทำงานต้องเคลียร์หนี้ให้ก่อนสิบล้านเนี่ย
ก็ได้ถามกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันหนี้อะไรยังไงนะครับ
ทิศสมปองบอกว่าหนี้สินในช่วงเวลาที่บวชเนี่ยที่ว่าหนี้เป็นสิบล้านเนี่ย
เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยต้องสร้างโรงเรียนสร้างห้องเรียนสร้างสนามฟุตบอล
ช่วยเด็กทำมูลนิธิอะไรต่างนานา
ต้องใช้เงินเยอะก็เลยต้องไปหยิบยืมเขามา
แล้วทีนี้มันก็เลยเป็นหนี้สินที่มันติดตัวมา
แต่ว่าตอนนี้ณขณะนี้นอกจากหลังจากศึกออกมาแล้วจะทำธุรกิจ
จะเดินหน้าทำธุรกิจครบวงจรลักษณะขายของออนไลน์
ค่ายเพลงอะไรพวกนี้นะฮะในแบรนด์แม่แม่ปองเนี่ยนะ
ทิศสมปองบอกว่าตอนนี้ มีในทุนนะมีเจ้าสัวท่านหนึ่ง
เข้ามาช่วยเรื่องหนี้สินเคลียร์หนี้ให้
แล้วก็ยังมีเงินเดือนให้ด้วยแล้วพร้อมที่จะช่วยเหลือต่อไป

ส่วนเรื่องการทำงานจากนี้ไปเนี่ยตอนนี้ก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาแล้ว

ก็เดินหน้าธุรกิจครบวงจรเรื่องของออนไลน์เรื่องของค่ายเพลงต่างนะครับ
ส่วนเรื่องงานการเมืองบอกว่าไม่ทำจริงนะฮะ
คือก่อนหน้านี้ก็สนใจแต่ทีนี้มันก็มีปัญหาติดขัดหลายสิ่งหลายอย่าง
อย่างเช่นแฟนคลับแฟนเพจยังไม่อยากให้ยุ่งกับการเมืองก็มี
หรือว่าพอบอกไปแล้วมีปัญหาเรื่องหนี้สินต้องมาเคลียร์ให้พักการเมืองที่จะมารับ

นายสมปองนครไทยสงฆ์เข้าพักแล้วมีเรื่องเคลียร์น่งเคลียร์นี่มันผิดกฎหมายพรรคการเมืองหมด
ว่าไม่เล่นการเมือง สร้อยทองก็พอๆกัน นะแล้วก็ สรุปการเมืองเนี่ยพี่วันจะให้โทรหาซึ่งยังไม่กล้าโทรเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาพี่เดี๋ยวโทรหาเลยก็ยังไม่รับฮะจริงๆมีพี่พิมพ์รัตภูมิโฆษกของพรรคไทยสร้างไทยจริงๆวันนี้ต้องไปเจอกับคุณหญิงสุดารัตน์ที่บ้านก็พอไม่ยุ่งการเมืองก็เลยขออนุญาตนะฮะ พลังประชารัฐ
บอกจะเอาผมเข้าไปอยู่ก็หลุดเลย ต้องใช้หนี้ด้วยนะฮะ ฉะนั้นดวงผมแข็งคุณจะมาอะไรกับผมคุณต้องดวงแข็งกับผม
พี่ประจักรชัยก็ต้องระวังไว้ให้ดี
ผมเป็นคนดวงแข็งฮะเป็นคนดวงแข็งฉะนั้นแล้ว
คนมาร่วมมันก็ต้องดวงแข็งพอกันนะ
ก็มีทัพทำจริงพักเพื่อไทยพักพลังประชารัฐ
พรรคไทยสร้างไทยหลายพรรคค่ะ
พูดไว้หลายพักอยู่แต่ว่ายืนยันว่าไม่ไม่เอา
ไม่เล่นการเมืองยังไม่ทำงานการเมืองในช่วงเวลานี้
แต่ก็ยังคิดอยู่ว่าอนาคตถ้าพร้อมเนี่ย

อยากจะมีครอบครัวมีภรรยามีลูก
ทิศสมปองก็พูดตรงเลยนะว่าไม่ใช่ชายรักชาย
หลังจากมีคนสงสัยว่าเอ๊ะ

แต่ตอนนี้ต้องทำงานก่อนก็ยังไม่พร้อมจะมีครอบครัวนะฮะ

เหรอไม่ใช่นักร้องเรียนเหมือนคุณศรีสุวรรณนะ
วันที่เขามีวิวาทะกันอยู่ใช่ไหมร้องแบบร้องเพลง
คุณประจักรชัยค่ะเจ้าของค่ายหายทองคำ
โพสต์ภาพภาพนี้ วีดีโอคอลคุยกับทิศสมปอง อืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันบ่ายสามนนทบุรี
พี่น้องนักข่าวสายบันเทิงปักหมุดร้านผม

คุณประจักรชัยนี่คือผู้ที่ปลุกปั้นคุณลำไยหายทองคำ
โด่งดังระดับประเทศน่ะนะคะ

ก็เนี่ยนั่งรถตู้จากขอนแก่นตีรถมาหาทิศสมปองที่นนทบุรีเนี่ยแหละ
มาคุยรายละเอียดเรื่องของการทำค่ายเพลงด้วยกัน
คุณประจักรชัยบอกว่าโอกาสสูงมาก
ที่ทิศสมปองจะฟิเจอร์ริ่งกับลำไยหายทองคำ
จะร้องเพลงด้วยกันนะคะ
นี่ค่ะและไม่ได้แค่เป็นนักร้องนะ
ดูแลเรื่องวงการบันเทิงให้หมดเลย
คุณประจักรชัยบอกเดี๋ยวดูแลให้ทิศสมปองทุกอย่าง

ว่าเพิ่งศึกเพิ่งละทางธรรม
จะมาเอาดีทางโลกเร็วเกินไปหรือเปล่า
คุณประจักรชัยตอบแบบโอ้โหตอบได้ใจความเลย
ตอบว่าอ้าวก็ถ้าไม่ทำงานจะให้ทำอะไรอะ
คนเราก็ต้องทำมาหากิน เป็นความไว้วางใจจากท่าน มหาสมปองนะครับอดีตมหาสมปอง
ชักชวนกันเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ตกผลึกกันเมื่อคืน ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มว่ายังไงก็อยากจะให้ทางไห แล้วก็ทางมหาสมปองได้ได้ได้ได้ฟิตกันด้วยเริ่มเริ่มเริ่มคัดเพลงให้ ทิศสมปองประมาณสามเพลง
ว่าจะร้องลูกทุ่งหรือจะร้องหมอลำ
โดยภาพรวมในการสร้าง ภาพลักษณ์ให้กับทิศสมปอง

บางคนอาจจะมองว่าโหศึกมาแล้วก็มาเป็นดาราขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้

เพราะว่าในสังคมก็อย่างที่ท่านมหาสมปอง
ท่านทิศสมปองบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ต้อง ประกอบอาชีพ

ยังไงก็ต้องมีโอกาสมีต้นทุนทางสังคม
เสียงมีโอกาสที่จะต่อยอดให้กับอะไรก็แล้วแต่นะครับ
มันก็หลากหลายมากในการที่จะสร้างคอนเทนต์
ก็ต้องมาทำธุรกิจนะครับ

ไหมคะ แม่ปองเอ็กลำไย ถ้า ก็เป็นไปได้สูงเลย
อ่าเดี๋ยวรอผลงานก็แล้วกัน

แต่ดูนี่ฮะมีภาพเปิดเผยภาพ
น่าจะเป็นงานแรกของทิศสมปอง

ไม่รู้ว่าคืองานอะไรยังไงแต่ว่านี่ฮะ
อ่านี่เป็นการซ้อมนะเหมือนกับไปซ้อม ซ้อมโชว์สเต็ปแดนซ์ กับวงเกิร์ลกรุ๊ปนะฮะ
สาวเขาบอกว่าเนี่ยท่าอย่างนี้นะ พี่มิ้ว ท่านผู้ชมน้องเขาบอกน้องเขาซ้อมกันสองเดือนนะ
แล้วทิศสมปองอะคะแม่ปองมาสองนาทีดูดิเต้นได้เลย
ได้พอได้ นี่นี่โอ้เอวจะเคล็ดไหมเนี่ย
นี่นะฮะนี่แล้วก็มีอีกคลิปนึง
ใช่ไหมนี่ฮะก็เดี๋ยวรอดูกันก็แล้วกัน
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ผู้ได้รับฉายาว่านักร้องชื่อดัง นะพี่ศรีนี่ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะครับ ค่ะ
บอกว่าสงสัยไหมว่าพศลาศิกขามาแล้วทำไมมีธุรกิจมากมายเป็นเศรษฐีในบัตรดล
เอาเงินมาจากไหน จะมีพศสักกี่รูปที่ถูกเรียกหลังศึก ว่าบวชแล้วรวย
แล้วก่อนหน้านี้ก็ยังโพสต์นะครับบอกว่ายินดีต้อนรับอดีตพศ ใน มหาสมุทร ในมหาสุนทรแห่งโลกิยะ
บวชมาหลายปีคงไม่ทำให้กิเลสน้อยลง หากแต่บ่มเพาะให้มีกิเลสตัณหาเพิ่มมากขึ้นในธุรกิจตน
ซึ่งวันนี้เนี่ยทิศสมปองตอนที่ได้แถลงข่าวกับนักข่าวก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน นะ ค่ะ
บอกว่าส่วนตัวแล้วไม่ได้มีอะไรโกรธกันนะแต่บางเรื่องเนี่ยก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณศรีสุวรรณ
ที่จะเรียกตัวของทิศสมปองไปชี้แจง ที่คุณศรีสุวรรณสงสัยว่าศึกแล้วทำไมมีเงินมากมาย
มีธุรกิจรออยู่แล้วก็ตั้งคำถามว่าจะศึกมาทำไม
ทิศสมปองก็เลยย้อนถามกลับว่า เพราะศึกมาหาเงินไง จะให้ศึกมาหา
เดี๋ยวลองฟังกันแล้วกันนะฮะ ที่จริงผมเป็นคนใจร้อนนะผมเป็นคนใจร้อนมากถามว่าบวชแล้วได้อะไรก็ใจเย็นนี่แหละฮะ
ผมยอมให้เรียกผมไปคุยทั้งนั้นที่จริงคุณไม่มีสิทธิ์ด้วยซ้ำนะ
นักกฎหมายวิเคราะห์เลยไม่มีสิทธิ์เรียก

ภาษาอีสานเอิ้นแสดงกล้ามดาก

ผมก็อดทนผมก็ไม่ตอบโต้ผมก็น่ารัก
แต่ไม่ไม่โกรธนะอันนี้ไม่โกรธจริง
มันเป็นหน้าที่ของพี่ศรีสุวรรณเขาแหละมันเป็นงานเขา อ่า บางช่วงบางตอนเดี๋ยวก็ไปลองหาฟังกันดูใหม่กันแล้วกัน ให้คุณศรีสุวรรณเขาว่ากันต่อไป อืม ค่ะอะ คุณผู้ชมก็น่ารักมากค่ะส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเพจ Facebook ไทยรัฐนิวส์โชว์บอกเห็น เสื้อพี่มิ้วแล้วก็น่าจะไปร้องเพลงกับทิศสมปองได้อยู่เหมือนกัน ก็วิบวับวิบวับร้องอาจจะไม่ได้แต่เต้นอะไม่แน่เต้นนะพอได้ ครับ ร้องได้นะคุณคุณเขียนมาสอนร้องนะ